เรื่องของในท็อปหรือเสียท็อปเสียกำมะลอ

เพราะยังไม่เจอตัวเสียท็อปเลย
ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
เริ่มเรื่องก็คือมีหญิงสาวชาวบุรีรำ

ขอปรึกษาเรื่องกฎหมายหน่อยหนูจะทำยังไงดี
ท็อปบอกว่ารวยสองหมื่นสี่พันล้านมาขอแต่งงาน

แต่เสียท็อปไม่ยอมจ่ายเงินค่าจัดงานแต่งงาน
แล้วก็หายไปเลยเธอก็ต้องมาใช้หนี้แทนบางส่วน
เธอก็ต้องเหลือหนี้ติดตัวสามล้านกว่าบาท

เรื่องนี้ต้องรอวันที่เก้าตุลาคม
ท็อปบอกว่าจะเอาเงินมาใช้หนี้
แต่หน้าที่ของสื่อก็คืออยากเจอเสียท็อปไง
อยากรู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่
มันจริงไหมอยากจะชี้แจงอะไรไหม
ไม่เจอเสียท็อปก็ไปคุยกับแม่ของเสียท็อปก็แล้วกัน

วันนี้คุณแม่เปิดบ้านให้ทีมข่าวของเรา

บ้านของแม่เสียท็อปอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
บ้านเลขที่ห้าร้อยทับสิบสี่อำเภอวังม่วง
คุณแม่ยานีรักติปกรณ์อายุเจ็ดสิบสองปี

แม่เล่าให้ฟังว่านับตั้งแต่เป็นข่าว
จนถึงตอนนี้ยังติดต่อเสียท็อปไม่ได้เลย
และลูกชายก็ไม่ติดต่อหาแม่เลย

มีผู้หญิงโทรศัพท์มาหาแม่
บอกแม่ว่าอย่าให้คลิปนักข่าวนะ
โทรศัพท์ไปหาทั้งส่งไลน์ไปหา
ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของหญิงสาว
ที่จังหวัดบุรีรำที่ถูกเสียท็อปหลอก

คือเคยคุยกับเพื่อนของเจ้าสาวคนนี้แล้วนะคะ
เคยชวนให้มาหาที่บ้านแม่แล้วที่จังหวัดสระบุรี

แล้วบางทีเราไลน์ไป
เขาอ่านเขาก็ตอบมา
บางทีเขาก็ไม่อ่านเลย

เขาคงถ้าเขาทำผิดนะฮะ

ขนาดแม่ออกไปข้างนอก

เขาก็ต้องรู้เพราะว่าข่าวนี้มันดัง
แล้วแม่คาดว่าลูกชายคุณท็อปอยู่ที่ไหนครับ

ขอร้อง ค่ะ โทรมาคุณแม่ว่าไงครับ
ว่าอย่าเอาคลิปอันนี้ให้นักข่าว

แม่เขาดูคลิปที่ดารินเขาพูดกับเพื่อนเขานะคะ

ดารินไม่มาหาแม่บ้างล่ะ

บอกว่าก็ขึ้นรถตรงนั้นมาตรงนี้มา
แล้วก็บอกแล้วแม่ก็จะออกไปรับ
แล้วก็แม่ซื้อเสื้อไว้ให้

นอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับทุกคืนเลยนะคะ

ว่าแม่ว่าแม่ทำผิดร่วมไปด้วย
ช่วงบ่ายเมื่อวานแม่ไปไหว้พระที่วัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ตอนนี้แม่ประกาศขายตึกแถว สิบเอ็ด ห้อง ย่านวรจักร อืม

แต่แม่ก็ไม่บอกว่าขายเท่าไหร่

ก็คือค่าเช่าจากตึกแถวเหล่านี้แหละค่ะ

คนอยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้ออก
มาแต่มันร้องไม่ออกมันจุกมันแน่นที่
หน้าอก มันนอนไม่หลับ มันหัวเนี่ยมันจะหนัก
ตื้อไปหมด นอนไม่หลับเลย
ใช้ยานอนหลับช่วย แล้วได้ข่าวแม่เนี่ยไปไหว้พระอธิษฐานเลย
อธิษฐานเรื่องที่
ทางค่ะไม่ได้เรื่องอื่น เพราะว่าตอน

ไปอธิษฐานขอให้ขายได้ แต่แม้ว่าไม่ได้มาอธิษฐานเรื่องของท็อปนะคะ ตึกแถวสิบเอ็ดห้องค่ะ อืมสิบเอ็ดห้องในย่านวรจักร ค่ะ
ราคาที่ดินย่านวรจักรนี่ตารางวาหนึ่งก็โอ้โห

ตึกแถวห้องนึงน่าจะเป็นหลักสิบล้านนะ

แต่ท็อปมีอะไรจะชี้แจงก็บอกได้นะครับ

ทีนี้ค่ะเรามาดูลำดับเหตุการณ์วีรกรรมของเสียท็อปนะคะ

เริ่มจากวีรกรรมที่ทำกับคุณแม่

ที่แม่เล่าให้ฟังนะก็คือเริ่มตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิ
ทยาลัยเลยค่ะ ท็อป

เอาไปจำนำพาเพื่อนผู้หญิงไปเที่ยวญี่ปุ่น
พอท็อปเรียนจบก็ไปทำธุรกิจหลายอย่างจนแม่ต้องเอาที่ดิน
มรดกสามแปลงมูลค่าหลายสิบล้านบาท
ค้ำประกันแล้วก็เอาไปใช้หนี้จากคดี
เช็คเด้ง ไม่เท่านั้นนะคะพอเสียท็อปแต่ง อืม
งาน ก็เอาโฉนดที่ดินสามแปลงของ
แม่ถึงขั้นเคยถามเลยอะค่ะว่าท็อป ท็อปป่วยหรือเปล่าอะ
เป็นโรคจิตหรือเปล่าอะไปหาหมอไหมแม่เคยพูดแบบนี้เลยนะ
แต่ก็ไม่ได้พาไปหาหมอนะใช่เพราะลูกไม่ยอมรับลูกก็ไม่ยอมไป
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่เอาเป็นว่าไม่ใช่แค่กับแม่ตัวเองไง
ก่อวิรกรรมไว้กับคนอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับ
วิรกรรมถ้าดูตามไทม์ไลน์หรือว่าไล่เรียงเวลาระหว่างเสียท็อป
บรรดาหญิงสาวที่เขาเคยแต่งงานด้วยนะครับ
ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ ภรรยาคนที่หนึ่ง ขายเห็ดทอดที่ปฐุมธานี
ชาวบ้านเขาก็เห็นว่าในท็อปนี่ก็ไปขายเห็ดทอดจนเหงื่ออาบหน้าเลย
เห็นขับซาเล้งมาแล้วก็ยังเห็นระหว่างที่อยู่กับภรรยาคนที่หนึ่งคนนี้
ก็ยังไปหลอกซื้อเห็ดจากพ่อค้าขายเห็ด พ่อค้ารายนั้นเขาก็สูญเงินไปร่วมแสนนะฮะ
ต่อมา เขาก็ไปแต่งงานกับภรรยาคนที่สองในกรุงเทพ
ได้ทั้งรถได้ทั้งเงินระหว่างอยู่กินกับภรรยาคนที่สอง
ก็ไปคบซ้อนกับคนที่สาม ได้ทั้งรถทั้งเงินไปเหมือนกัน
ล่าสุดก็ไปตกลงแต่งงานกับหญิงสาวที่บุรีรำ
ความเสียหายก็ร่วมหลายล้านอะ บางข่าวก็สามล้านหกล้านเจ็ดล้านก็มี
แต่คนล่าสุดที่บุรีรำเนี่ย คือ จัดงานใหญ่โต
แต่สุดท้ายแล้วก็เลิกต้องหย่ากันเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ค่างานตรงงานแต่งแล้วก็หนีไปเลยนัดว่าจะจ่ายเก้าตุลาคมเนี่ย
คนนี้ไม่ได้สูญเสียอะไรไปนะ แต่ต้องมารับภาระหนี้สินจากการจัดงานแต่งงาน อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่านายท็อปต้องการอะไร ค่ะ
แต่แม่ของในท็อปเมื่อวานนี้ที่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราด้วยก็บอกว่า
เหมือนกับลูกชายไปรู้ความลับอะไรบางอย่างของหญิงสาว
ซึ่งเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางยังไงนะครับก็ต้องรอฟังในการชี้แจงกันต่อไป
ทีนี้วีรกรรมของนายท็อปหรือเสียท็อป
เกี่ยวกับการช่อโกงเงินหลอกเชิดเงินนะครับเท่าที่รู้ณข้อมูลณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เริ่มที่มีการหลอกแลกเงินจ่ายเช็คเด้งให้กับนักธุรกิจ
แล้วก็กว่าสิบหกสิบเจ็ดล้านบาท ถัดมาล่าสุดหลอกแต่งงานทิ้งหนี้ร่วมสามล้านบาท แล้วก็พบว่ามีการหลอกเจ้าของโรงแรมที่ชัยภูมิ
รายนั้นก็ได้เงินไปล้านกว่าบาทมีการหลอกเงินเสียเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่ม
นี่ก็โดนไปสองแสนกว่า ที่เมื่อวานอัดเสียงตอนเจรจากันจะให้โอนเงินอะไร ค่ะ
ขอยืมเงินอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็เปิดเผยให้เราฟังไปแล้ว
หลอกซื้อเห็ดจากเจ้าของธุรกิจขายก้อนเชื้อเห็ดอีกหนึ่งแสน
แต่ว่าต้องการแค่ใบว่าจะซื้อให้ดูว่ามีเงินมีทองหน่อยเป็นนักธุรกิจใหญ่
เงินคนอื่นอ้างว่าแม่ป่วยหรือบ้านถูกยึด
ซึ่งยังมั่นใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ยังมีผู้เสียหายอีกเยอะนะที่รอจะเปิดเผย
หรือว่าแจ้งตำรวจตำรวจแนะนำว่าคดีฟ้องร้องทางแพ่งมีอายุความนะครับ
ประมาณเก้าสิบวันนะนับตั้งแต่วันเกิดเหตุด้วยซ้ำ ค่ะ
ใครที่เดือดร้อนจากในท็อปขอให้มาแจ้งความเอาผิด
หรือถ้าจะหมดอายุความไปแล้วมั้งตำรวจบอกว่ามาให้ข้อมูลก็ยังดี
อืมนี่ไงเราไล่เรียงให้ดูนะคะหลอกแม่แท้ของตัวเอง
หลอกผู้หญิงแต่งงานมาหลอกเรื่องของการทำธุรกิจ

เรามีข้อมูลมาว่าเสียท็อปคนนี้เดินทางต่างประเทศบ่อยค่ะ
เราก็เลยตรวจสอบเส้นทางการเดินทางของเสียท็อป
ว่าบินไปไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
กรกฎาคมปีนี้ไปฮ่องกงนะคะ
ขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ
กลับมาสิบเก้ากรกฎาคม
กันยายนปีนี้ไปสิงคโปร์
วันที่สามกันยายนกลับแล้วไปสามวัน
กันยายนไปเกาหลีใต้
แล้วก็กลับจากญี่ปุ่นนะสิบหกกันยายน
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าเสียท็อปเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
แต่มีรายงานว่าเสียท็อปน่าจะยังอยู่ในประเทศไทย
และมีรายงานเชิงลึกมาว่าเสียท็อปน่าจะอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
แถวแถวศูนย์วัฒนธรรม
แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ถูกแจ้งความดำเนินคดีอะไรนะ
มีแค่คดีครั้งเก่าค่ะ ใช่
คดีครั้งเก่าที่เคยถูกแจ้งความไว้เกี่ยวการช่อโกงอะไรพวกนี้เนี่ย
คดีณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีใครมาแจ้งความอะไรเพิ่มเติม นะครับ ใช่ค่ะ
ถ้าต้องการชี้แจง หรือว่าบอกความจริงว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
ก็ติดต่อมาได้นะเราก็พยายามติดต่ออยู่นะ
เดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ้โหถล่มผมจังเลย
ผมไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก
เราพูดทุกวันนะว่าเราพยายามติดต่อท็อปเนี่ย
ไม่เจอตัวแล้วเขาก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไร
ทีนี้มาดูนี่หน่อยกันหน่อยดีกว่าเรื่องของโงเห้ง
เพราะว่าจะได้ดูว่าเออรูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้เนี่ย
ทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ตามที่เขากล่าวหา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปหา อาจารย์ตุ้ย

ด้านการตรวจสอบตรวจเช็คโงเห้ง
ของผู้คนมากว่า สิบห้า ปี

เอารูปของนายท็อป ไปให้อาจารย์ตุ้ยดูโงเห้ง
อาจารย์ตุ้ยนี่ดูมาแล้วหลายคนนะหลายคนที่เป็นข่าว ตรงซะด้วยนะครับ
โงเห้งใบหน้าของในท็อป อาจารย์ตุ้ยบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย
เอาข้อดีก่อนเผื่อท็อปฟังอยู่ เผื่อท็อปดูคุณเขมสอนที่ไทยรัฐนิวโชว์อยู่
อาจารย์ตุ้ยบอกว่าข้อดีของท็อปนะตามโงเห้งนะมีหน้าผากที่กว้าง
แสดงว่าเป็นคนใจกว้างรักเพื่อนรักฝูงจมูกหนาและงุ้ม
เป็นคนที่รักพวกพ้องใจใหญ่ใจถึง ส่วนปากเนี่ยนะถ้าดูจากรูปปากแล้ว
อาจารย์ตุ้ยบอกว่าแบบนี้เนี่ยทำมาหากินคล่อง โอ้โหก็พูดอย่างนี้
น้ำไหลไฟดับฟังจากคลิปที่ไปหลอกเสียผลิตน้ำดื่มเนี่ยโอ้โหนะ
ขณะที่ข้อเสียนะครับข้อเสียนะท็อป ข้อเสียบนใบหน้าของในท็อปนะครับ
อาจารย์ตุ้ยบอกว่าคิ้วเส้นขนไม่กอดกันมากคือไม่ค่อยรักญาติพี่น้อง
เวลาทำอะไรจะไม่คิดถึงสิ่งที่ตามมาและไม่สนใจความรู้สึกของคนในครอบครัว
เออก็ถือว่าตรงนะ ก็แม่เขาบอกเองอะ ใช่
ว่าแต่ญาติพี่น้องเลยแม่ยัง โอ้โห ตาอาจารย์ตุ้ยบอกว่าตามีลักษณะเหมือน ปลาดุก แม่ยังโดน
คือตาโปน เป็นคนที่มีความคิดลบกับผู้อื่นไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ
แต่ในขณะเดียวกันตัวเองก็ไปเอาเปรียบคนอื่นนี่ หางตาตก เวลาทำลงทุน
หรือว่าทำอะไรเหมือนจะดีแต่สุดท้ายมันจะไม่ดี
ลักษณะตาก็คือตาขาวอยู่ข้างล่างตาขาวกับตาดำนะ เออจริงนะ
เออตาขาวมันจะ เออตาขาวข้างล่างมันจะเยอะอะ ตาเหมือนตาลอยอย่างเงี้ย
แบบนี้ อาจารย์ตุ้ย ตาตาขาวอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นคนที่ทะเยอทะยาน
ชอบคบค้าสมาคมกับคนที่มีฐานะชอบความหรูหรา แต่อาจารย์ตุ้ยบอกว่ามันคือข้อเสีย
คือทะเยอทะยานเนี่ยมันดีแต่วันนี้อันนี้มันทะเยอทะยานแบบชอบความหรูหรา
อยากมีฐานะแต่ว่า ก็ทำแบบผิดๆและตาขาวมีมากกว่าตาดำด้วย
นี่คือลักษณะของคนไม่กล้าเผชิญกับความจริง อ่า จมูก มีลักษณะคด ค่ะ
ร่องจมูกเล็ก ทำให้มีความลำบากเดือดร้อนทุกกายทุกใจ
แต่ไม่น่าเกี่ยวกับร่องจมูกมากผมว่าเกี่ยวจากพฤติกรรมตัวเองด้วย
แต่บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะหน้าอย่างหนึ่งนิสัยอีกอย่างหนึ่งไง
ใช่น้ำเสียงจากที่ฟัง เรามีคลิปเสียง เราให้อาจารย์ตุ้ยฟัง
อาจารย์ตุ้ยบอกว่าน้ำเสียงเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลนะมีความน่าเชื่อถือ
แต่มันไม่ใช่เสียงลักษณะของผู้ชายที่เป็นผู้นำครอบครัว
อาจารย์ตุ้ยก็ตรวจสอบชื่อกับนามสกุลจริง ล่าสุดของในท็อปนะ
เอาตามที่ ตามที่มีข้อมูลล่าสุด อ่า ชื่อเนาะ ขอชื่อล่าสุดแล้วกัน
พบว่าตกตัวเลขเก้าสิบนะฮะซึ่งตามตำราโหราศาสตร์
หากชื่อใครผัวพันเลขเก้าเนี่ยถือว่าเป็นมงคล
ถ้าทำดีก็จะได้ดีมากแต่หากทำไม่ดีผลกรรม
สนองกลับคืนมาอย่างรวดเร็วส่วนเบอร์มือถือของในท็อป
ซึ่งมีเลขห้าอยู่หลายตัว แสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่สนใจด้านธรรมะธรรโม
แต่สนใจมากไป ซึ่งมันก็จะเป็นอันตรายกับคนรอบข้างได้
เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ดีดีสองเท่าทำในสิ่งที่ผิดก็จะโดนจับเร็วขึ้นหรือถูกลงโทษเร็วขึ้นค่ะเพราะว่าเลขเก้านี้เขาลิขิตไว้ให้แล้วว่าเป็นเลขเทวดาเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดีคนที่เปลี่ยนชื่อก็คงไม่ได้กำชับเขาลงไปนะคะแล้วก็อาจารย์เห็นจากเบอร์โทรศัพท์เขาด้วยก็มีเลขห้าเยอะนะคะเลขห้าเยอะนี่เขาจริงๆเขาชอบเรื่องธรรมะธรรมโมนะใฝ่ทางธรรมด้วยเหมือนกัน
แต่มันมากไปมันก็คือเขาก็จะเป็นในทางที่ลบไงคะ
ก็เป็นคนมีเล่มีเหลี่ยมแทนที่จะธรรมะเนาะ
ก็อาจจะมีเล่เหลี่ยมกับคนรอบข้างได้
ตาตกนะคะตาตกแล้วเขาก็คิดคิดลบแล้วตา
เขาเรียกว่าตาปลาดุกนิดนึงตาคว่ำนิดนึงนะคะ

คิดคือไม่ให้ใครเอาเปรียบฉันฉันเอาเปรียบคนได้อะไรอย่างนี้
ติต้องแอบดูโงเห้งตัวเองด้วยแน่เลยอะ
นี่เหมือนนี่รูปในท็อปหรือรูปในติเนี่ย นี่นะ
คือติก็เลยลองถามอาจารย์ตุ้ยว่าเออถ้าอย่างนั้นดูจากโงเห้งดวงชะตาราศีแล้วเนี่ย
พอจะบอกได้ไหมว่าในท็อปจะไปอยู่ไหนอะไรยังไงจะไปรอดตลอดรอดฝั่งหรือไม่
อาจารย์ตุ้ยบอกว่าดวงชะตาของนายท็อปเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีผู้หญิงเป็นนารีอุปถัมภ์
แล้วมีแม่เป็นดาวโชคลาภ ตัวในท็อปชอบการพนันขันต่อแต่ในขณะเดียวกันไม่ได้มีโชคทางด้านนี้เลย
ขณะนี้ยังอยู่ในประเทศไทย เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น มีผู้หญิงพาหนี
และอีกไม่นานในท็อปจะเปิดเผยตัวออกมา ซึ่งอาจารย์ตุ้ยมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วในท็อป ถูกตำรวจจับแน่นอน

แม้ว่าล่าสุดจะยังไม่ได้มีใครแจ้งความดำเนินคดีอะไร
ใช่เพราะว่าตัวเจ้าสาวที่บุรีรำเขาก็ยังไม่ได้แจ้งความก็รอก่อนว่าจะใช้หนี้หรือเปล่า
แต่ทีนี้ตัวหญิงสาวชาวบุรีรำที่จัดงานแต่งงานใหญ่โตแล้วก็ในท็อปไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ยนะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะว่าในท็อปก็อ้างว่านารีอุปถัมภ์เหมือนกันนี่แหละ

ดาราแบบระดับซุปตาดังทั้งนั้นเลยนะ

ตอนนี้อยู่ดูไบ มาเที่ยวไม่สะดวกตอบ
เดี๋ยวกลับสิบตุลาเดี๋ยวตอบหมดเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยคบไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยติดต่อทำธุรกิจอะไรกับผู้ชายคนนี้

นางคงติดตามละครสามีสีทองมั้งนี่

ก็คงอ้างไปเรื่อยอะใช่ไหมอ้างไปเรื่อยอะ